ได้เชฟหน้าตาดีที่สุดในสามโลก
มาปะทะคารมกับเหล่าแม่บ้านประจำบาน

ลาบหกอย่างเงี้ยลาบหก คืออะไรอะ
คือมันหกกับพื้นเนี่ย ไม่ใช่

กับธุรกิจเครปสีดำที่ขยายสาขามามากกว่า สี่สิบ สาขา
อืม พลาดไม่ได้นะคะ
อภิษฎามันไม่ใช่วงกลมอะ